ขณะที่สารทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง
นัดอ่านคำพิพากษาคดีที่บริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัด
ยื่นฟ้องสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และสภากรรมการของสมคมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้า
ด้วยข้อหาผิดสัญญาและเรียกค่าเสียหายจำนวนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
โดยหลังอ่านคำพิพากษาสรุปว่าสารตัดสินให้สมคมกีฬาฟุตบอล
ต้องจ่ายค่าเสียหายให้บริษัทสยามสปอร์ตจำนวน ห้าสิบ ล้านบาท
ในฐานะผู้ถ่ายเท่าสดการแข่งขันไทยลีกพร้อมดอกเบี้ยรวมเป็นเงินกว่า สามร้อย ล้านบาทครับ